มาดูคนสวยหน้าใสของจริง

ไม่ไม่ไม่ไม่อีกอีกคนอีกคนหนึ่งห้าสิบสอง

ยังไม่เคยผ่านการศัลยกรรมใดมาเลย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูที่หน้าเขาหน่อยลอง

เขาบอกว่าเออเนี่ยฉันยังไม่เคยขึ้นเขียงนะจ๊ะ
ยังไม่เคยผ่านมีดหมอเลยสักครั้ง

แต่ว่าเป็นเพราะเนี่ยพี่ผัดไทยมีอาการเลือดจางค่ะ
ก็เลยโนเรื่องศัลยกรรมไปนะคะ
แล้วก็นะผ่านเรื่องศัลยกรรมไปแล้ว

ให้เลขส่วนตัวส่วนตัวมา

แต่เอ๊ะไปขุดเจอหรือฝันเห็นยังไง

พี่ผัดไม่เคยสั่นนะเอาจริงนะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดแบบโมเล็กโมน้อยแบบเติม
แบบบำรุงแบบฉีดแบบอะไรอย่างนี้ได้
พอปรึกษาอยากทำแล้วทำไม่ได้มีปัญหา
ซีดค่ะเรื่องเลือดก็เลยลำบากหน่อย

งวดนี้ออกวันอาทิตย์
พี่เหรอพี่ก็เล็งอยู่
จริงพี่ตามหนึ่งสามมาหลายรอบแล้วนะ
พี่บังเอิญไปเห็นว่าตัวเองได้นั่งตัวที่สิบสาม
แล้วสิบสามก็เป็นวันเกิดตัวเองไง
ก็เลยแบบมันจะไม่คิดก็ไม่ได้

แล้วแต่ความเชื่อ อันนี้เล่าสู่กันฟังหนู ไม่ได้บอกไม่ได้ให้นะคะ แล้วแต่ จ้า
ไม่ได้ใบ้อะไรเลยก็แค่บอกความฝันให้ฟังเฉยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไปซื้อตอนนี้ทันมาทันสิเนาะ